สวัสดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสา
ผมชอบนะเสียงวีดวาดกรี๊ดกราด
มันกล้องอยู่ในหูจริง นะ วันนี้วันหยุดใช่ไหมล่ะ
คนก็เลยอาจจะพร้อมเพลียงเรียงหน้านั่งรอดูไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
อยู่บ้านนะครับหรือบางคนไปเที่ยวเนี่ยก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย
แต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงนะ
อย่างในกรุงเทพเนี่ยเมื่อเช้าก็ตกกลางวันร้อน
แล้วนี่เย็นเผลอจะตกอีกแล้ว คึ้มมาอีกแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วย
หรือว่าถ้าจะเดินทางก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัย
เตือนกันทุกวันด้วยความห่วงใยค่ะ ครับวันนี้นะฮะ
เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เอ้าใครบ่นว่าร้อนร้อนเลยสิ้นเดือนหนาวแน่
รายละเอียดเป็นอย่างไรต้องติดตาม
สะบัดทั่วไทยกับจูด้งด้วยเรื่องราวการเหยียบชารักษาโรค
ที่วัดเกาะหงษ์จังหวัดนครสวรรค์
จะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ป้าคนนี้อยู่ตาแข็งตาขวาง
บอกนี่ไม่ใช่ป้านี่คือเมฆ
เมฆไหนใครมาแฝงร่างกันล่ะเนี่ย
อะญาติเลยวอนเลยล่ะหมอปลาช่วยด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่กัดสะบัด ข่าว
อย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
เข้าใจแหละมันเป็นวันหยุดหลายคนเดินทาง

ก็เลยมานำเสนอเรื่องของอุบัติเหตุดูไว้

ดีไม่ดีได้ความรู้เรื่องของการขี่รถต่างด้วย

เรียกได้มันเป็นทางตัดทางแยก
รถบัตรคันใหญ่ขับตรงมา
สุดท้ายมีรถเก๋งมาจากทางแยก
ชนเข้าไปเต็มเลยครับ

ชนรถบัตรคันใหญ่

คุณคิดดูว่าต้องมาเร็วแค่ไหน

ค่ะชนเอาจนรถเองก็

ความผิดทางกฎหมายนะว่าทางไหนถูกทางไหนผิดอะไรยังไง
แต่ให้ดูว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่ากลัวจริง
เหตุเกิดเนี่ยอยู่แถวบริเวณแยกไฟแดงอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เป็นเหตุสุดระทึกถามว่าเหตุการณ์นี้มีใครเป็นอย่างไรกันบ้าง ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับขอแสดงความเสียใจกับญาติของคนที่ขับรถเก๋งก่อนนะ
รถเก๋งเสียชีวิตนะฮะคนขับรถเก๋งนะฮะค่ะ
ส่วนผู้โดยสารที่อยู่บนรถบัสได้รับบาดเจ็บกันไปหลายคนอยู่เหมือนกัน
ก็รถบัตรตะแคงคว่ำไปอย่างนั้นเลย ไปอย่างนั้นทั้งคันเลยค่ะ
อย่างที่บอกยังไม่ได้ สรุปว่าเรื่องของการชนในครั้งนี้
ใครผิดใครถูกนะไม่ได้ว่ากันทางกฎหมาย
แต่ให้ดูกันเรื่องของความเร็วในการขับรถด้วย
รวมไปถึงทางแยกทางร่วม ทางสี่แยกไฟแดง

คือบางทีไฟแดงมันไม่ได้มีเขียวแดงชัดเจน
อย่างกรณีในคลิปนี้มันจะเป็นแดงกระพริบนะคะ
ที่อาจจะเป็นส้มกระพริบก็ต้องดูเหมือนกัน
แน่นอนว่าถ้ากระพริบคือต้องชะลอแล้ว
ถูก ชะลอก่อนดีที่สุด นะคะ

การตัดสินใจแค่เสี้ยววิอาจจะนำมาซึ่งหายนะแบบนี้นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุระหว่างรถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์
ต่างฝ่ายก็ต่างมาแล้วก็มาเจอกันกลางแยกเหมือนกันค่ะ

ลุกขึ้นมาสำรวจตัวเองเอ๊ะเลือดไหลหรือเปล่าถลอกปอกเปลือกตรงไหนหรือไม่
ดูภาพกันอีกครั้งเกิดอะไร ขึ้นนี่ค่ะอืม
มอเตอร์ไซค์ก็มาอีกฝั่งรถยนต์ก็มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาชนกันตรงกลางนี้
บริเวณถนนหน้าโรงเรียนสริตเดชในจังหวัดจันทบุรีนะคะ
วงจรปิดนี่แหละหลักฐานชั้นดีเลยจับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ
จากเหตุการณ์นี้ค่ะคนที่เขาเห็นคลิปตกใจมากนะ
เนื่องจากว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์ที่โดนชนล้มเนี่ย
คือกระแทกพื้นลงไปเลยเต็มไม่รู้ว่าหัวหรือไหล่ลงนะ
แล้วเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยไงโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นอะไรมากไหม
แต่ว่าจากที่เห็นในคลิปนี้คือก็ยังลุกขึ้นมาสำรวจตัวเองได้
อยากให้สังเกตนะ บริเวณนั้นมีสัญญาณอะไรบ้าง
แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรบ้างตรงถนน
คุณเห็นทางที่มอเตอร์ไซค์ขับมาไหมค่ะมันเป็นกรอบอยู่
ส้นขาว นั่นคืออะไร บอกให้รู้ว่าตรงนั้น คุณมาจากทางเนี้ยเนี่ย
คุณต้องหยุด มันคือทางรองฮะนั่นคือสัญลักษณ์ที่บอกนะฮะมันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าคุณจะต้องหยุดและชะลอ
ส่วนอีกฝั่งนึงนะผมไม่แน่ใจจะเอกหรือจะโทร
เออนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ทางการขับขี่นะคะ
ว่าไม่มีใครตั้งใจให้เกิดแหละอาจจะประมาท
เลินเลิกก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายมันเจ็บตัวมันก็เสียหายนะคะ

เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
อะกลับมาในช่วงนี้ว่าถึงข่าวไม่ค่อยดี
ที่เดียวกับสภาพอากาศเหรอคะคุณชนะ
เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนี่แน่

จะขึ้นไปใช่ไหมน้ำมันมันลงมาอยู่ช่วงนึง
ดีดขึ้นไปอีกแล้วล่าสุดค่าไฟ

ทำใจไว้ก่อน เตรียมจะขึ้นราคาอีกแล้วครับ ไปไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันครับคุณผู้ชมครับ
คือมันมีรายงานข่าวมานะครับว่าทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
จะเปิดแถลงข่าวเพื่อชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการขึ้นค่าไฟผันแปรอัตโนมัติ
หรือกกพเนี่ยเมื่อวันก่อนยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะฮะได้มีมติออกมาแล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาสรุปยังไงบ้างฮะ
เพิ่มขึ้นอีก หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์ต่อหน่วยนะคะเนื่องจากว่านี่เป็นต้นทุนที่แท้จริง
ก็เลยจะทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยที่ประชาชนจะต้องจ่ายอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหน่วย
ถือว่าเป็นค่าไฟฟ้าที่ทำสติสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่ง

แล้วบ้านใครใช้ไฟฟ้าเยอะหน่วยก็คือจ่ายเยอะขึ้นกว่าเดิม

สิงหาคมนี้ถึงจะรู้ผลชัดเจนแน่นอน
ดังนั้นแล้วรู้เอาไว้ก็เตรียมตัวแหละ
ต้องปรับปรับเรื่องของการใช้ไฟฟ้านะ

มันก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านเราอะเนาะ
เราจะไม่ใช้ไฟฟ้าก็ไม่ได้ไงถูกไหม

อันนี้ข้อมูลจากทางเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงเลยนะ

ค่าของต้นทุนการผลิตไฟฟ้าที่การไฟฟ้าไม่สามารถควบคุมได้

ตราเงินเฟ้ออัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ

ค่ะเขาก็ต้องมีการใช้จ่ายในส่วนนี้

เออก็ปรับไปทุกอย่างมีต้นทุน

แต่ว่าถ้าใครสงสัยเรื่องของการไฟฟ้าเขามีเบอร์โทรหนึ่งหนึ่งสามศูนย์

บางทีอาจจะสงสัยข้อมูลนู่นนี่นั่นก็ลองสอบถามดู
เชื่อว่าวันที่หนึ่งสิงหาคม

ผมมีข้อสงสัยเรื่องค่าไฟฟ้า

อะเตรียมเงินไว้แล้วกันคุณผู้ชม
แล้วก็ใช้ประหยัดด้วยสำหรับไฟนะคะ
แต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าโอ๊ยอ่อนเพลียเมื่อยล้า
แล้วก็ไปหาหมอนวดหน่อยไหม
ได้เหรอ คือไปเคยแบบยังไง คุณชอบไหม
มันมันเมื่อยก็ไปแหละแต่ถ้าพูดถึงขอให้ไปมันมันยากนะ

หลังไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยได้รับอนุญาต
ลำบากเลยแต่ว่าเอาล่ะตามคุณจูด้งไป
จะพาไปพบกับหมอนวดมือดีอย่างนี้เลยนะคะ
แต่วิธีการนวดอาจจะไม่ใช่ที่ที่คุณคุ้นเคยค่ะ
เป็นการนวดแบบเขาเรียกว่าเหยียบฉ่า

ไทย

สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่วัดเกาะหงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
และที่เห็นข้างหลังผมแบบนี้คือโบสถ์เก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธ
ในโบสถ์กันดีกว่าครับไปครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับที่เห็นลายข้างหลังแบบนี้เขาเรียกว่าลายเทพชุมนุมนะครับ
ซึ่งได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นลายแบบดั้งเดิม
แต่ส่วนที่ยังคงเดิมดูเหมือนว่าจะเป็นบริเวณเพดานตรงนี้นะครับ
เขาอนุรักษ์ไว้แล้วต้องบอกเลยว่าสวยงามมากเลยครับ
วันนี้นอกจากผมจะพามาเที่ยววัดเก่าแก่ของนครสวรรค์แล้ว
ที่วัดแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงด้านการเหยียบชาอีกด้วย
ชาที่ว่าคืออะไรเดี๋ยวไปดูเฉลยกันเลยครับ
เมื่อยจริงเอ้าคุณผู้ชมเจอแล้วครับสวัสดีครับ
นี่นะครับนี่คือแม่บุญช่วยนะครับ

คุณแม่เนี่ยมีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีเลยใช่ไหมฮะ

ก็คือที่วัดแห่งนี้คือ วัดเกาะหงส์นั่นเอง ใช่ค่ะใช่จ้ะ
สงสัยมากเลยเมื่อกี้เห็นตั้งอยู่คุณแม่อันนี้คืออะไรฮะ
ไพลหัวไพลสดแล้วก็ผิวมะกรูด
อันนี้ก็คือเป็นน้ำมันสมุนไพรที่ใช้ในการเหยียบชา
แล้วเวลาเหยียบอะคุณแม่เหยียบไฟลุกๆแบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ อืม อย่างนี้เลย โอ้โหจริงเหรอเนี่ย

เหยียบชาเป็นการนวดไทยแผนโบราณอย่างหนึ่ง
ที่เอาไว้ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยต่าง
แต่ที่พิเศษกว่าการนวดไทยทั่วไป
นั่นก็คือการใช้เท้าในการนวดนั่นแหละครับ
รวมไปถึงเทคนิคในการเหยียบน้ำมันสมุนไพร
แล้วเอาเท้าไปแตะที่เหล็กร้อนบนเตาแบบนี้
จนเสียงดังช่าแบบนี้แหละครับ
เลยกลายเป็นที่มาของการเหยียบชานั่นเอง
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณแม่กำลังตั้งไฟ

ตอนนี้คุณแม่จะเริ่มแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ
ตอนนี้คุณแม่ทำอะไรอยู่ฮะโอ้โหคุณผู้ชมไฟ
โอ้ยอื้อหือร้อนคือมันสบายนะฮะคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้แม่เริ่มที่จะใช้เท้าลูบไปที่บริเวณที่ขาของผมแล้วนะฮะ
โอ้โหประสบการณ์นี่ผมไม่เคยนวดที่ไหนมาก่อนนะฮะ

คุณแม่ครับถามนิดนึงคุณแม่มีเทคนิคยังไงบ้างครับ

เขาเมื่อยตรงไหนเราก็เหยียบให้เขาเหยียบไปทั่วๆน่องทั่วขา
เมื่อกี้ผมเห็นสังเกตว่าคุณแม่ใช้วิธีการระหว่างส้นเท้ากับฝ่าเท้า

ส้นเท้าเราก็เอาไว้ไล่เส้นออกจากไอ้ตรงข้างเลาะกระดูกเนี่ย
ถ้าฝ่าเท้าเราก็ต้องรีดไง
ใช้ส้นเท้ากดเอาเส้นตรงนี้ปวดเมื่อยตรงนี้นะตึงแล้วก็

พอถึงตรงนี้เราก็รูดให้เขาอย่างนี้
นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้แม่กำลังเหยียบที่เส้นสลักเพชรนะครับ
ในคนจะปวดน่ะปวดตรงนี้มาก

ถ้าใครนั่งนานๆแล้วจะมีอาการปวด
ก็ต้องมาแก้ด้วยการกดที่เส้นสลักเพชรนะครับ
คุณแม่ครับถ้าที่หลังเนี่ยมันจะมีเส้นไหนบ้างครับ

ปลาอะไรอ๋อเนี่ยฮะตอนนี้คือคุณแม่กดอยู่

พอเริ่มนวดได้สักพักครับมันก็จะรู้สึกว่า
เพลินๆแล้วก็ง่วงเหมือนกันนะฮะ

เหยียบชาที่วัดเกาะหงเปิดให้บริการทุกวัน
ค่าบริการแล้วแต่ตกลงส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
โดยเราจะต้องเตรียมน้ำมันมะพร้าวมาเองหนึ่งขวด
เพื่อเอามาเทผสมกับน้ำมันสมุนไพรในการนวด
เหยียบชาแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง

แต่ถ้าจะให้ดีก็โทรนัดล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ได้นวดแล้วรู้สึกผ่อนคลายมาก
แต่ว่าตอนหน้าผมจะต้องมาเรียนการเหยียบชากับคุณแม่จะเป็นอย่างไร
อย่าลืมติดตามในสบัดทั่วไทยนะครับ
ดูคุณป้านั่งยิ้มภูมิใจในผลงานนะ

น่ะสิไม่เห็นมาเลยเนี่ยไม่คุยกันเลยเนี่ยยังไง

ไม่ปากเบี้ยวอะไรเรา เออก็ไปนวดมาก็ยังสบายดี
ปากเบี้ยวด้วยอาจจะเป็นอาการอย่างอื่น
แซวเดี๋ยวมาดูวันพรุ่งนี้คุณจูด้งเขายังมีอีกหนึ่ง episode
ใช่ค่ะอาจจะไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนตามกันได้เลยนะคะ
ตอนนี้มาตามกันต่อเรื่องนี้บ้าง
นนทบุรีมีคุณป้าคนหนึ่งอาการดูแปลกอะ
ตาขวางดูพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วบอกว่านี่ไม่ใช่ตัวเองอะ
พูดชื่อใครมาก็ไม่รู้ญาติเห็นบอกอาการแบบนี้ไม่ดี
หมอปลาช่วยหน่อยจ้า
ก็ต่างคนต่างอยู่ก็อยู่ไปสิอยากจะอยู่ร่างเขาก็อยู่ไป

โอ้กูไม่เอา เอ้ยอยู่ อ้าว ไม่เอา

พ่อแม่กูกูยังฆ่ามาแล้วเลย

ลำอะไรเนี่ย นะ อันนี้อันนี้ลำอะไร
อันนี้ลำอะไร ล ลำอะไรอะ ปล่อยครับปล่อย

โอ้โห พูดจาอะไรก็ ดู ฟังแล้วมัน ไม่ใช่ คนทั่วไปจะพูดอะ จะไป ไหนอะเขา ไม่แดง
มีฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วก็ออกอาการไร่รำแปลก

คือป้าตายค่ะสมมุติชื่อป้าตายแล้วกันนะอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
อาการเหมือนคนไม่ได้สติไม่มีสติที่อยู่กับร่องกับรอย
พูดไม่เป็นตัวเองและพูดซ้ำด้วยว่าเธอน่ะชื่อเมฆ
เออมีบ้านอยู่ฝั่งลาวมีวิชาคมแก่กล้า
ฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายหมดแล้วแล้วบอกด้วยว่าจะมาเอาชีวิตในร่างนี้ไปอยู่ด้วยค่ะโอ้โห

ป้าตายเนี่ยสายตาจ้องเขม็งตาแข็งตาขวางเลยค่ะ
เรียกว่าคืออาการรุนแรงมากจริง

ตายคลุ้มคลั่งวิ่งออกจากบ้านค่ะแล้วก็ร้องว่าเพื่อนชื่อสิง
มารอหน้าประตูจะไปหาเพื่อน
และหลานก็เลยต้องวิ่งมาตะคุบตัวเอาไว้ค่ะ

แต่ก่อนหน้านี้ป้าตายก็ปกติดีนะ
ก็อาศัยอยู่กับคุณแม่อายุเจ็ดสิบสองปี
ที่บ้านพักย่านจังหวัดนนทบุรี ค่ะ

ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านไม่ได้ออกไปไหน
อย่างมากก็เดินเล่นแถวบ้านในซอยวัด บางรักใหญ่ จนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาป้าต่ายเดินไปบ้านญาติไปเจอกับพระรูปหนึ่งแล้วก็ทักว่า มีกรรมนะจะเดินไม่ได้
จะปวดขาและจะย้อนกลับไปเป็นเด็ก
คุณเชื่อไหมจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ป้าตายก็เริ่มปวดขา
พูดพร่ำเพ้อพูดจาไม่รู้เรื่องไม่หลับไม่นอนถึงขั้นคลุ้มคลั่งอะ
แล้วก็พูดบ่นว่าในเมฆจะพาไปอยู่ด้วยเมฆที่ไหนยังไงงงไปหมด
แม่ของคุณป้าเขาก็เลยเอาน้ำมนต์ให้กินพอกินเสร็จถึงกับร้องกรี๊ดอะ
กรี๊ดเลยเหรอก รี๊ดบอกร้อนร้อนแล้วก็วิ่งไปอาบน้ำค่ะ
อาการมันแปลกไงญาติเห็นแบบนี้เลยก็เลยพาไปวัดย่านปากเกร็ดนะคะ
ให้พระเนี่ยทำพิธีรดน้ำมนต์ให้ ดีขึ้นสองสามวันอะ แล้วดีไหม
แล้วก็กลับมาเป็นแบบเดิมอีกคุณชนะ อ่าผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของป้าตายในซอยวัดบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทอง
ไม่ทันถึงห้องอะ ได้ยินเสียงแล้ว ตะโกนโหวกเวกโวยวาย ค่ะ เฮ้ย
นักข่าวเราก็ยังไม่กล้าเข้าไปดิ เดี๋ยวรอดูก่อนดูท่าทีก่อน
แต่โวยวายมาแต่ไกลเลยนะคุณผู้ชมหลานชายและหลานสาวฮะ
ต้องช่วยกันล็อกแขนขาป้าตายเอาไว้ ก็เพราะว่ามีอาการตาแข็งไง
พูดคมครูทุกคนเอาไปฟังบางช่วงบางตอนนะฮะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องเด้
พอสวดมนต์ใส่ก็ไม่เอาไม่ฟัง

จะได้ออกไปเนี่ยคุณแม่ของป้าตายบอกทำทุกวิถีทางแล้ว
ให้กินน้ำมนต์ก่อนแล้วเอาท้าเวสวรรณนำมาคล้องคอก็แล้ว
เอาได้สายสินมามัดก็ยังไม่หายยิ่งกลางคืนนะอาการยิ่งหนักกว่าเดิม
ตอนนี้ก็เลยนึกถึงคนนึงก็คือหมอปลาค่ะ หมอปลามือปราบสัมภเวสี
อยากจะให้มาดูอาการหน่อยแล้วก็อยากจะให้ช่วยรักษาอาการของป้าตาย
ให้หายจากการเป็นแบบนี้หน่อยเหมือนกับเป็นที่พึ่งที่สุดท้าย
เพราะว่ารักษาเรื่องของความเชื่อไปแล้วหาพระไปแล้ว
ทำทุกวิถีทางไปแล้วยังไม่หายให้หมอปลามาดูหน่อยว่าอาการที่เป็นเนี่ย
เครียดไหมหรือว่าผีเข้าจริงนะฝากไว้เรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวมา
รายงานกันต่อถึงความคืบหน้านะคะ มาเรื่องนี้บ้างครับ
กวาดข้าวของในตลาดไปเพียบเลยครับ เอาดูภาพจากกล้อง
ปิดไปนะคุณชีสา เนี่ยฮะคนร้ายคนนี้ฮะไล่กวาดไล่เก็บให้ ได้เลย

แต่พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าเขาวางเอาไว้เดี๋ยวจะไปขายต่อมาทรัพย์สินของฉัน

โจรคนนี้อายุประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปีนะ
ตามภาพนะรูปภัณฑ์สันธารเป็นแบบนี้
ใส่เสื้อยืดกางเกงขายาวคล้ายกางเกงยีนสีดำ
เดินไปเดินมาในตลาดเปิดค้นหารื้อของตามแผงต่าง
ในคลิปพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดภูนทรัพย์อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
เขานำมาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีเลย

ช่วยเป็นสื่อกลางในการช่วยติดตามคนร้ายที
เนี่ยคนร้ายนะเอาอะไรไปบ้าง
พริกครับ หอมครับ
กระเทียมครับถั่วตัดมันยังเอาไปเลยครับ

เครื่องปรุงอาหารน้ำมันหอย
ซีอิ๊วขาว ผงชูรส

นะคะขนไปหมดแบบนี้เดือดร้อนกันสิ
และเห็นว่ายังมีขโมยเสื้อผ้าไปด้วย

คือถ้าทิ้งอะไรเอาไว้ไอ้โจรคนนี้มันเอาไปหมดนะครับ
ค่ะอย่างเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าเขาบอกว่า
เขาต้องทิ้งของเอาไว้ที่นี่ค่ะ
เพราะว่าที่ตลาดแห่งนี้มีกล้องวงจรปิดไม่น้อยกว่าสิบตัวไง

ตลาดก็เป็นแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมีตู้
หรือจะมีกล่องที่ใส่แต่เขาจะล็อกเอาไว้

แต่สุดท้ายค่ะมีกล้องก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
โจรก็มางัดไปเยอะเลยค่ะ
อย่างร้านเสื้อผ้าเนี่ยก็ถูกขโมยเสื้อผ้าไปกว่าพันบาทโอ้โห
ไปถามอีกเจ้าหนึ่งเจ้าของร้านขายเครื่องปรุง
บอกทุกวันนี้โอ้โหค้าขายก็ลำบากอยู่แล้วนะ
พอมาเจอแบบนี้ยิ่งเสียใจอะนะคะ
คือคนร้ายก็ขโมยทรัพย์สินไปเหมือนกัน

เอาภาพวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ห้วยราช
ตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมแล้ว
วันนี้มันเท่าไหร่แล้วล่ะ ยี่สิบแปดแล้วนี่ อืม

คือคนที่เป็นผู้เสียหายเขาก็ร้อนใจ

ก็อยากจะให้เป็นอีกช่องทางหนึ่ง

นะให้ช่วยกันติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
ถ้าขืนปล่อยไปแบบนี้คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะ
คนที่เขาค้าขายอยู่แถวนี้

เขาก็ต้องระแวงสิว่าแบบจะกลับมาอีกหรือเปล่า

ช่วยทำให้ชาวบ้านที่นี่เขาสบายใจหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลักฐานจากวงจรปิดน่าจะทำให้จับตัวได้ในเร็วนี้นะคะ
ส่วนโจรต้องบอกว่าโจรแหละเพราะว่าขโมยของ

แต่ว่าเป็นโจรที่เป็นคุณลุงด้วยครับ
อายุก็เยอะแล้วด้วย
แต่มาขโมยขโมยสบู่ที่นี่ครับ

เพราะอะไรมันเป็นเหตุที่เราเห็นแล้วก็ส่วนหนึ่งเห็นใจ
อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าลุงทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำทำไมขโมยสบู่เนี่ยคะ
เหตุเกิดภายในร้านขายยาสิริโอสดตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ตำรวจฮะเข้าตรวจสอบและควบคุมตัวนายพิชิตเหลืองฉ่ำอายุหกสิบปี

กี่ก้อน สามก้อน รวมเป็นมูลค่าห้าสิบเอ็ดบาท ค่ะ
เนี่ยฮะเรื่องของเรื่องมีพลเมืองดีเขาเห็น
แต่อย่างนี้ฮะเขาเห็นแล้วเขายังไงเขาก็ต้องแจ้งไป
แต่เขาก็เกิดความสงสารเพราะลุงแกก็อายุเยอะตั้งหกสิบแล้วนะ
เพื่อไม่ให้เอาเรื่องแต่แต่ตัวคุณลุงลุงบอกแมนอยู่แล้ว ทำเองผิดเองนักเลงพอ ว่า
ขอติดคุกเองเลย ขอรับผิดชอบด้วยการติดคุก
เออแล้วก็บอก ยอมรับว่าตั้งใจไปขโมย
บอกว่าอยากติดคุกอะเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินไม่มีเพื่อนด้วย
คือนักข่าวก็ถามลุงลุงลุงทำงานอะไรอะลุงก็บอกอ๋อลุงทำงานเป็นกะ

กะว่าจะทำก็ทำบางวันไม่ทำก็กะว่าไม่ทำ
ทำเป็นกากเขาไม่ได้ทำแบบนี้ให้ลุง
เขาก็ทำเป็นเช้าสายบ่ายเย็นก็ว่าไปแต่อย่างนี้คือลุงไม่ได้ทำงานนะคะ
ลุงก็เลยลำบากไม่มีเงินไงหิวทุกวันจะทำยังไงทีนี้
ลุงทำผิดแบบนี้หวังจะติดคุกเหรอ?

เพราะว่าทำผิดก็ติดคุกไง
แล้วบอกว่าในคุกมีข้าวให้กินสามมื้อ
อยู่สบายมีที่นอนด้วยมีเพื่อนไว้คุยยามเหงาด้วย
เดี๋ยวมีเพื่อนที่คุยยามเหงา

มันไม่ได้บอกว่ามีชีวิตสุขสบายหรอกนะในคุก
เออลำบากเหมือนกันนะมันติดคุกอะ
อย่างนี้ถามเจ้าของร้านบ้างคุณ
นายเวียนรวัตรกศิริวลานนท์นะคะ
ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคุณลุงถึงกล้าเข้ามาขโมยของในร้าน
ทั้งที่ร้านเนี่ยติดป้ายไว้ชัดเจนป้ายใหญ่เลย
บอกเลยว่าถ้าขโมยของเนี่ยจะปรับสามสิบเท่า

แล้วจะส่งตำรวจดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดด้วย

เจ้าของร้านทราบถึงสาเหตุก็สงสารลุงเหมือนกันนะ
เบื้องต้นทางคุณตำรวจก็เลยนำตัวคุณลุงเนี่ย
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพสัตหีบ
แล้วก็เดี๋ยวดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายแหละค่ะ

ถึงโทษขั้นติดคุกหรือเปล่าหรือแค่นอนฮ่องกงที่โรงพัก

ไม่ใช่ฮ่องกงฮ่องกงนั่นมันต่างประเทศ
ไปอยู่ในห้องขังที่สถานีตำรวจกี่วันก็ว่ากันไป
หรืออาจจะแค่ปรับยังไงก็เดี๋ยวรอดู

เรื่องของการสอบสวนอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่ว่าในเรื่องของความลำบากของลุงเราก็เห็นใจ
ลุงบอกญาติพี่น้องไม่มีญาติพี่น้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดลุงอยู่คนเดียว
งั้นต้องหาวิธีอื่นแล้วลุงปรึกษาหน่วยงานในพื้นที่ไหม
มีงานอะไรให้ลุงทำพอมีค่าให้จ่ายมีรายได้เข้ามาไหมลุง

อาจจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะฝากดูฝากเตือนกันนะคะ

ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าไปเจอกับรถใหญ่
รถใหญ่ผมเข้าใจเขาขับดีกันเป็นส่วนใหญ่
แต่บางคันบางทีจังหวะที่จะเบียดหรือว่าเปลี่ยนเลน
ระวังเถอะครับไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
อ้าวดูภาพไปนะคุณผู้ชมมันหวาดเสียวจริง
เห็นแล้วล่ะเห็นมาแต่ไกลแล้วล่ะ
อ่ารถพ่วงคันนี้เนี่ย ค่ะ
เบียดเบียดมันนะ แต่ไม่คิด เอาเอา
ไม่คิดจริงว่าจะเอายันขวาสุด
โอ้โห ค่ะ เพราะเขามาจากซ้ายสุดถูกไหม
ค่อยเปลี่ยนเลนไปทีละนิดทีละนิด
แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาเลนขวาสุดที่เรากำลังขับอยู่ก็คือจากกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะ
เนี่ยครับก็เลยโดนเบียดไปแบบนี้นะครับ
ดีที่ไม่ชนไม่เสียดสีไม่เบียดไม่เฉียดกันนะคะ
ยังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับมาฝากให้เตือนภัยกัน
อีกเรื่องหนึ่งเตือนภัยสำหรับใครที่จะต้องดูแลโรงเรือนที่เลี้ยงต้นไม้อะค่ะ
อย่างกระบองเพชรเขาจะเลี้ยงในโรงเรือนใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีโต๊ะตั้งขึ้นมาวางกระบองเพชรสวย

มีค่ะเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปดูค่ะ
โอ้เอ้ยคุณค่ะ
ตกซ้ำตกซ้อนแล้วตรงนั้นมันกระบองเพชร

พยายามจะขึ้นค่ะพยายามจะโหนตัวขึ้นมาตกลงไปอีกค่ะ
เป็นผมผมกั้นใจตายแล้ว

มันเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนซ่อนเงื่อน

นะคะคือเจ็บครั้งแรกก็เจ็บแล้วอะนะคะ
แล้วก็ต้องแบบพยายามฝืนทนต่อไป
ฝากเตือนภัยนะ แล้วเขาปลอดภัยดีไหม?จริง ค่ะ
เขาปลอดภัยดีนะคะตอนนี้สบายดีแล้วไม่ต้องห่วง
ถ้าอยากจะไปดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็บองเพชรเขาสวยแค่ไหน
หมดเวลาแล้วนะฮะลากันไปด้วยคลิปน่ารักนะครับระหว่างลูกหมาแล้วก็แม่แมวเหมียวตัวโต
ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้วนะไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง